ไปดูเพื่อไทยวันนี้มีสัญญาณมาแต่เช้า
เรื่องว่าจะไปขอขมาพักเก้าไกลเขา

ก็ต้องคุยกันกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับ

ท่านให้สัมภาษณ์กรณีที่พักเพื่อไทยนะครับ
จะขอหารือหน่อยซิกับพักเก้าไกลแฟนเก่านะครับ
แฟนเก่าบอกจะขอให้ช่วยโหวตนายกรัฐมนตรี
จากเพื่อไทยหน่อยได้ไหมล่ะนะครับ
คือคุณภูมิธรรมเสนอให้ตั้งรัฐบาลแบบพิเศษ

สลายความขัดแย้งที่มีมากว่า ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยนะครับ
โดยต้องดึงทุกพักทุกฝ่ายมาสร้างมิติใหม่ทางการเมือง
ที่ไม่จำเป็นต้องมีฝ่ายค้านไม่ต้องมีรัฐบาล
บางเรื่องร่วมก็ได้ก็ร่วมกันช่วยได้ก็ช่วยกันพี่อ้วนว่างั้น
สำหรับพักเก้าไกลก็ได้ติดต่อไป
ไม่ว่าอะไรที่เคยเป็นปัญหาหรือคาใจกัน
ก็ยินดีจะไปขอโทษไปขอเข้ามา
เพื่อหาทางออกวิกฤตของประเทศครับ

สำหรับพรรคก้าวไกลนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ย
เราเราได้ติดต่อประสานงาน
แล้วก็อยากจะไปใช้เวทีนี้ในการพูดคุยกันว่า

แล้วก็ถ้าจะสามารถทำให้ความต้องการประชาชน

ในการที่จะแสดงเจตจำนงในการโหวตครั้งนี้ด้วย
ไม่ว่าอะไรที่เคยเกิด

เรายินดีไปขอโทษขอเข้ามา
นี่คุยก่อนที่จะไปไทยสมิตร
และนี่คือตอนที่จะไปไทยสมิตร
หลังไปไทยสมิตรมาว่ายังไงล่ะนะครับ

พอถามว่าไปขอคะแนนสนับสนุนจากก้าวไกลหรือเปล่า
ก็เป็นการคุยกันนะครับเรื่องของสถานการณ์
เพื่อขอความเข้าใจนะครับขอความเข้าใจกัน
ส่วนคำตอบบอกขอให้รออีกนิดวันนี้ยังไม่พร้อม
ยืนยันว่าเป็นการนะครับรับฟังความเห็น
ไม่ได้ทะเลาะกันคุยกันด้วยเหตุผล
หลังจากทราบเงื่อนไขต่างในการจัดตั้งรัฐบาล
เพื่อไทยตั้งใจจะจัดตั้งให้สำเร็จ
โดยมาจากเสียงสสสวสนับสนุน
และในเมื่อก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ
แล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับเพื่อไทยเนี่ย
แต่เป็นการทำรัฐบาลที่แข็งแกร่ง
คุณอิ๊งบอกว่าได้เจอคุณพิธาด้วยนะนะครับ
คุณพิธาฮะ
นายกช่วยเพื่อไทยไหมครับ
จริงเรามาเนี่ยเรามาคุยกันมากกว่าว่า
ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ไหนกันบ้างนะคะ

ในเรื่องของคำตอบหรือสรุปอะไรที่นักข่าวต้องการเนี่ยอิงว่าขอรออีกนิดนึงนะคะ
วันนี้ยังไม่พร้อมที่จะให้คำตอบใดนะคะเพราะวันนี้เรามาเนี่ยมันไม่ได้มีคำตอบอะไร
มันมีการรับฟังของทั้งสองฝ่าย
ค่ะก็มามาคุยกันแล้วก็รับฟังความคิดเห็นว่าที่ผ่านมาทำอะไรกันมาบ้างนะคะ
ทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเนี่ยเราก็จะพูดกันเสมอว่า
บางทีเนี่ยกองเชียร์ของเราทั้งสองพรรคเนี่ย ทะเลาะกันหรืออะไรเนี่ยแต่เราไม่เคยทะเลาะกัน ก่อนขอบคุณ มากๆที่อ่านี่ คุณผู้ชมก็แสดงความเห็นมาใน Facebook เยอะเลยนะครับก็คุณผู้ชมก็ลองตามอ่านกันดูถึงปฏิกิริยาจากเพื่อไทยกับก้าวไกลฮะ